เยอะพอสมควรนะครับ แต่ไม่กลับเป็นที่พูดถึง ตูมมาถามตัวเอง
นอกจากอัดคลิปด่าคนแล้วเดบิวต์เข้ามาแล้ว

เกิดขึ้นจากโซเชียลครับ
ตุ้มไม่รู้ว่าเป็นพรสวรรค์หรือเป็นแบบตราบาป

ตูมเป็นคนที่ชอบด่าคนปากไว
แต่ด่ายังไงคนก็ไม่โกรธ
คือเหมือนตุ้มด่าคนก็ตลกอะไรอย่างเงี้ย
ตุ้มจำได้ว่าตอนนั้นมีคนอะเสียเงิน
เข้ามาซื้อแบบสมาชิกของห้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ

หลายๆคนที่เล่น Camfrog ต้องจำตูมได้แน่ๆ
เพราะว่าเขาอัดเสียงตูมไว้เป็นเสียงเรียกเข้าอะ
จับพลัดจับผลูเราเล่น Socialcam

ผู้หญิงคนหนึ่งในโซเชียลแบบด่ากันไปมาอย่างเงี้ยครับ

ตูมจำได้เลยโหลดประมาณสองทุ่ม

แล้วก็ไปกินข้าวในห้าง

กินไปสักพักหนึ่งหันไปมอง

อย่างเงี้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะ

ตอนประมาณบ่ายโมงของอีกวันหนึ่งอะ

ของตุมในช่องตุมเองอะประมาณ สอง ล้าน

ภายในคืนเดียวตูมกลายเป็นคนที่คนรู้จัก สิบ ล้านวิว

นี่ใช่ดีเจที่ปากหมาๆป่ะที่ด่ากับอีนี่ป่ะ?
คือทุกคนจะเรียกว่าดีเจปากหมาหมดเลยอะไรเงี้ย
เราก็คือมันเป็นความดังที่ไม่ทันตั้งตัวมากๆสำหรับตูม

แบบ ตอนอีกวันนึงไม่มีใครรู้จักเรา

ทุกอย่างถาโถมเข้ามาภายในหนึ่งอาทิตย์นั้นนะครับ

มีงานที่ตูมไม่คิดว่าในชีวิตนี้ตูมจะได้ทำอะ

มีแม้กระทั่งคนในวงการโทรเข้ามา

น้องอยู่สังกัดไหนอะพี่ชอบน้องจังเลยอะ
สวัสดีครับ พี่เป็นศิลปินคนนี้นะครับ
พี่ชอบน้องจังเลยอะน้องเป็นคนด่าเก่งจังเลย

คุณฟิล์มรัฐภูมิครับ โทรเข้ามา ครับ

สวัสดีครับ ผมฟรีนรัตภูมินะครับ
และสุดท้ายพี่ฟิล์มก็เป็นคนพามะตูมไปเจอพจน์อานนท์

เล่นภาพยนตร์สามเรื่องรวดเลยนะครับ

ตอนนั้นกระแสทุมอาจจะแรงมากด้วยอะ
พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์โทรเข้ามา
อยากให้มาเล่นละครช่องสามหน่อยครับ

พอไปเล่นละครช่องสามปุ๊บ

เอาจริงป่ะเข้าวงการบันเทิงมา

แต่ไม่กลับเป็นที่พูดถึง

ในวงการบันเทิงตูมที่ดังที่สุดคืออะไร

นอกจากอัดคลิปด่าคนแล้วเดบิวต์เข้ามาแล้ว

และรายการที่ตูมไปออกคือระดับประเทศทั้งนั้น
คนไม่จำภาพเราในวงการบันเทิงเลย

ตูมทำตัวให้เป็นข่าว
ตูมทำตัวให้คนพูดถึงในเรื่องของข่าว
มากกว่าผลงานในวงการบันเทิง

หรือมาขอบคุณหรือมาโปรโมท

ตูมกลับเอาแคปมาด่า
แสดงว่าตูมสนใจข่าวตัวเองมากกว่าผลงานตัวเองอีก

เพราะตูมโฟกัสที่ข่าวตัวเองมากกว่างาน
มันเลยทำให้คนในประเทศเนี้ย
เขาจะเห็นเราและรู้จักเราจากข่าวมากกว่างาน
เพราะตัวบุคคลมันอินกับเรื่องนั้นมากกว่าไงครับ
ช่วงที่ตูมจัดงานวันเกิดหนักๆที
ที่ตูมแบบปาร์ตี้หนัก

ริงๆ ตูมไม่มีคำแนะนำไม่มีกูรู

เพราะตูมไม่ฟังใครเลย อืม

ตูมต้องทำให้ภาพออกไปดูตูมเป็นที่รักในวงการ
คนมางานวันเกิดตูมสามร้อยคนน่ะ
ตุ้มกล้าสาบานเลยพี่

มากี่คนสิบคนมึงเอามาเลยมึงเอามาเลย

เพื่อเป่าให้ทุกคนสามร้อยคนร้องว่า

สุดท้ายวันที่เราติดโควิดอะ
คนเกินครึ่งที่อยู่ล้อมรอบเราที่เป่าเค้กวันนั้น

จากประสบการณ์จากการเรียนรู้ชีวิตของมนุษย์

โรงเรียนดัดสันดานที่พีคที่สุดในชีวิตตุ้มแล้วครับ
เพราะว่าวันที่ตูมหลงไปกับวงการ

หลงไปกับทุกสิ่งทุกอย่าง

ตูมไม่ฟังใครเลยตูมฟังแต่ตัวตูมเอง

มันก็ไม่มีใครอยากฟังตูมเหมือนกันนะว่า

วันที่ตูมอยู่ในวงการบันเทิง

ตุมร่ำรวยมั่งคั่งอู้ฟู่
มีข่าวรายเดือนได้ออกรายการดัง
ได้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ได้นั่นได้นี่ปุ๊บ
ทำทุกสิ่งทุกอย่างมาปึ้ง

ตลอดเวลาเวลาหกปีเจ็ดปี
ในวงการบันเทิง มันกลายเป็นศูนย์
ตูมถูกคนเอาอันนี้มากองให้

ตูมถูกลิฟต์คืนไปเลยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ชีวิตตูมจากเป็นเด็กที่อยู่ในวงการ

อาจจะเป็นที่ดราม่าของโซเชียลก็ตาม

ตูม ไม่อยาก เชื่อเลยว่า
ตูมเกือบฆ่าตัวตายจากสิ่งนี้ได้อะ

ขอให้มึงและแม่ของมึง

เวลาเราเจอคอมเมนต์ที่ไล่ให้แม่เราไปตายอะครับ อืม

เพื่อเป็นการแสดงรับผิดชอบไปว่า

กูตายให้ก็ได้เพราะว่าก็ไม่รู้จะออกไป
ทำให้ทุกคนพอใจยังไงได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย

มันมีวันหนึ่งตุ้มตื่นมาแล้วแบบ

แต่โทรมาบอกทุกวันว่า

มันมีประโยคนึงที่พี่หอมพูดออกมาว่า
มึงมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อกูนะ

เรายังมีพี่ในวงการที่เขาก็
มาเป็นครอบครัวในชีวิตจริงอยู่อีกหนึ่งคน
แล้วก็จะมีพี่หลาย ๆ คนในวงการโทรมาเยอะมาก

แต่มันมีหนึ่งคนที่ตูมไม่คิดว่าจะโทรมา

ตอนที่ตูมอยู่ในวงการและโลดแล่นในวงการอะ

เขาน่าจะไม่ได้เอ็นดูตูมเพราะว่า
เขาไม่ได้ follow ตูมไม่ได้คุยกับตูมไม่

พยายามไม่คุยกับตูมไปไปคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอยู่ก็เป็นสายเขาโทรเข้ามา

หรือว่าโทรมาเช็คอะไรปะวะ

แต่คนที่เขาไม่ได้รู้จักเราเลยอะ
อย่างป้าตือไม่น่ารู้จักอะไรตูมเลยอะ

มันมีความหมายมากสำหรับชีวิตตูมนะ

ในโคจรวงการบันเทิงเขาอยู่ข้างบน
ห่วงโซ่ของวงการบันเทิงอะมันจะเป็นพีระมิด ครับ
ป้าตืออยู่ปลายพีระมิดครับสำหรับตูม
ป้าตือพี่มดดำผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่ที่เขาอยู่มานาน
เขาจะเห็นหลาย gap หลาย generation ของวงการมา

เลยบอกป้าว่าตูมก็ร้องไห้โฮออกมา
ป้าครับตูมผิดไปแล้วครับตูม
ป้าบอกว่างั้นเล่าความจริงให้ป้าฟังทั้งหมด
ได้ครับ ตุ้มเล่าเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบ
ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมตูนถึงมาอยู่จุดนี้
ให้ป้าฟังป้าบอกโอเคป้าเชื่อ
ป้าจะไม่ตัดสินว่าหนูทำถูกหรือผิด

ว่าตลอดเวลา หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนับจากนี้
หนูจะไม่มีงานในวงการบันเทิง อื
ตุ้มแบบป้า หนูรู้ข้อนี้ดี
หนูไม่มีอยู่แล้ว หนู
คือวันที่ป้าโทรมามันคือวันที่ตูมถูกถอดจาก
พรีเซนเตอร์ทุกตัวอย่างถาวรด้วยครับ
ตูมไม่ตูมกลายเป็นคนไม่มีพรีเซนเตอร์เลย
ก็เลยแบบป้า ตูมเข้าใจดี
ตูมไม่ได้ต้องการอะไรเลยป้าตูมแค่อยากจะบอกป้าว่า
ขอบคุณที่ป้าโทรมาให้กำลังใจหนูนะ

ป้าเชื่อว่าตูมไปต่อได้นะ
ป้าเชื่อว่าตูมเป็นแมวเก้าชีวิต

ป้าพูดได้มันง่ายมากอะป้า
แต่มันจะก้าวชีวิตยังไง

หนูกำลังจะไปหาอะไรฆ่าตัวตายอะ
แล้วหนูจะไปออกไปมีชีวิตยังไงวะป้า
ตูมไม่เข้าใจประโยคนั้นของเขาเลยครับ
จนกระทั่งวินาทีที่ ตูมไปออกรายการร้องข้ามกำแพงแล้ว
แล้วตุ้มแล้ววินาทีที่เป็นกำแพงเปิดขึ้นมาแล้วเป็นป้าตืออะ
แล้วป้าพูดว่าจำที่ป้าพูดได้ไหม

ตุงแค่อยากบอกว่าอยากบอกตรงนี้นะว่าแบบ
ณวันนั้นอะตูมรู้สึกดีใจมากที่ตูมรักตัวเองแล้วมีชีวิตต่อ
มาถึงวันที่ตูมได้ ได้เห็นฟ้าหลังฝนของตูม
หลายคนอาจจะมองว่ากำแพงยกขึ้นยกลงมันเป็นคอนเซปต์รายการนะครับ

กับตอนที่กำแพงมันเปิดมันเหมือนแบบ
วงการบันเทิงเปิดให้ตูมอีกรอบนึงแล้วอะไรเงี้ยครับ

ป้าตือแค่บอกว่าให้ตูมอดทน
ให้ตูมอดทนนะแล้วตูมจะได้กลับมาป้าเชื่อ
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ตูมได้กลับมาแล้ว
ตุ้มขอบคุณป้าตือที่ให้ชีวิตที่เก้าตุ้มนะครับ

ที่ที่ที่ตุ่มมีป้าเป็น
อีกคนหนึ่งในชีวิตที่ณวันเนี้ย กลายเป็นว่าหลังจากโควิดจากเหตุการณ์นั้นนะเราคุยกันตลอดเวลาป้า follow ไอ จี ตูมเรียกไปทำงาน

เป็นว่าตูมกับป้าตือกลายเป็นสนิทกันขึ้นมาจริง ๆ เลย ก็เลยกลาย
เป็นแบบโชคดีที่เหตุการณ์นี้ตูมได้ผู้ใหญ่ใจดีอีกคนนึง
มาในชีวิตครับ โอ๊ย ว่าจะไม่ร้องมันไม่ไหวอะ

ถ้าโควิดไม่ลงปอดแล้วไม่เอาชีวิตตูมไป

ตุ้มอยากกลับออกไป
แต่อยากกลับออกไปเป็นมะตูมที่ดีขึ้นเลย
อยากเปลี่ยนชีวิตตัวเองอยากปาร์ตี้ให้น้อยลง
อยากแยกแยะความจริงกับความปลอมให้ออก
ไม่อยากใช้ชีวิตแบบซื้อเงินมาถม
เพื่อให้คนอื่นชื่นชมตัวเราเอง
ที่เราไม่รู้เลยว่าตัวเราเองมีดีอะไร
หรือใช้เวลาอยู่กับแม่ให้มากขึ้น

ถ้าตูมมีโอกาสที่สองได้ออกไป

ตูมจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นกว่าเดิม

เพราะว่าตูมรู้ว่าวงการบันเทิงมันจบแล้ว

เธอฉันออกโหนกระแสสองอาทิตย์คนเดียวมันจบแล้ว
มันน่าจะไม่มีพื้นที่อะไรให้ตูมได้แล้วอะไร
เพราะว่าแม้กระทั่งใครก็ตามที่ออกมาอ่านข่าวตูม

ออกไปเป็นมนุษย์ปกติที่ ที่รับผิดชอบต่อสังคมให้ได้ก่อน

ถ้าเกิดตูมมีโอกาสทำอะไรตอบแทนอะไรสังคม
ได้ตุ้มอยากทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
เท่านั้นเลยครับ